ส่วนเรื่องของกู้ภัยแย่งศพเราไม่ได้อ่านข่าวนี้มาสักพักใหญ่แล้ว
ว่ามันจะหายไปแล้วไม่หายไปค่ะ
ล่าสุดมีกรณีกู้ภัยแย่งศพนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสิน
ส่วนศพผู้เสียชีวิตเสียชีวิตจากการจมน้ำ
มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แม้ว่ามันจะมืดนะคะแต่ว่าเราได้ยินเสียงสนทนาที่เขาพูดคุยกัน
ไปดูไปฟังพร้อมกันค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่คือต่างคนก็ต่างจะพยายามพูด
และคำว่าไม่เป็นไรพี่มีคนพยายามจะห้ามเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถามกันใครจะเป็นคนเอาศพขึ้นใครจะเป็นคนเอาศพขึ้น
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่กู้ภัยค่ะ ถกเถียงกัน
และบางช่วงบางตอนมันอาจจะมืดนะแต่เขาบอกว่า
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเกือบจะวางมวยกันเลย
ในช่วงที่มีการแย่งศพผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำ
มีคนแอบถ่ายคลิปนี้เอาไว้
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาทะเลาะกันเขาไม่เห็นนะ
เขาไม่รู้นะว่ามีคนถ่ายไว้คนที่ถ่ายเนี่ยใช้คำว่าแอบถ่ายได้เลย
แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย

โพสต์ภาพลูกกระสุนแล้วก็โพสต์ภาพอาวุธปืน
แล้วก็ระบุแคปชั่นระบุข้อความลักษณะ
อันนี้บอกว่าหน้าตาอารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตาเด้อ
บอกแบบนี้แล้วก็นี่จับกระสุนขึ้นมาแบบนี้เหมือนเป็นการข่มขู่ท้าทายกันเนี่ยนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่มีการแย่งศพกันเกิดขึ้นและมีการแอบถ่ายกัน
แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นคืน สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ
หลังจากตำรวจสภ.ร่องคำกาฬสินธุ์ได้รับแจ้งมีคนจมน้ำเสียชีวิตที่ลำห้วยทราย
ประสานกู้ภัยและกู้ชีพโรงพยาบาลร่องคำรีบเข้าไปช่วยเหลือ
จุดนี้เป็นฝ่ายกั้นน้ำลำห้วยทรายนะคะความลึกได้ประมาณห้าเมตร
นักประดาน้ำอาสาสมัครกู้ภัยช่วยกันงมร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาค่ะ
เป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะคะ
ชื่อว่านายนัทธภูมิสวนดี
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตมาตกปลา
บริเวณดังกล่าวกับญาติสามคน
ระหว่างนั้นค่ะน้องคนเล็ก
ก็คือผู้ชายที่อายุสิบเจ็ดปีที่เสียชีวิตลื่นตกลงไปในน้ำ
จากนั้นเนี่ยนะคะขออภัยนะคะน้องคนเล็กตกลงไปในน้ำ
นายนัทธวุฒิซึ่งเป็นพี่ชายลงไปช่วยน้อง
น้องปลอดภัยแต่ตัวเองหมดแรงจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
หลังจากที่อาสาสมัครกู้ภัยร่วมใจกาลสินนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาแล้ว
มีเหตุการณ์ค่ะ ญาติผู้เสียชีวิต
แล้วชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์แย่งศพเขารับไม่ได้
เพราะว่านี่แหละค่ะมีชายแต่งกายเป็นชุดอาสาสมัครหน่วยงานหนึ่ง
ส่งเสียงเอะอะโวยวายลักษณะตำหนิกู้ภัยกุฎว่า
พร้อมกับเดินเข้าไปที่เขาบอกว่าเกือบจะหวิดวางมวยกันร่วม
มีการใช้ศอกทำร้ายร่างกายอาสาสมัครกู้ภัยกุฎว่า
แต่มีคนเข้ามาห้ามไว้ได้ก่อนที่จะมีการวางมวยกันอย่างจริงจัง
ท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่เขายืนดูอยู่
ญาติผู้เสียชีวิตก็มายืนดูอยู่แล้วก็มีคนแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยู่ระหว่างการตรวจสอบของอำเภอกรรมลาศัย
และตำรวจสภกรรมลาศัยก็เตรียมเรียกตัวกู้ภัยทั้งสองคนที่มีปัญหากัน
รวมถึงคนที่โพสต์ข่มขู่โพสต์กระสุนโพสต์ปืน
มาพูดคุยหน่อยซิกับตำรวจมันเป็นอย่างไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ